ต้องถามพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยว่าได้ไปทำธุรกรรมทางการเงินอะไรที่จังหวัดน่านบ้างหรือเปล่า

ไม่มีเลยเออมันมีคนไปลืมอะไรสักอย่าง

อะไรอะ เฮ้ย

เนี่ยคนเอาเอามาโพสต์ไว้นะ

ไม่คือนอกจากหาเจ้าของแล้วหาเหตุผลไม่เจอด้วย หาเหตุผลไม่เจอเหมือนกัน

เออแล้วก็ถอดไว้ใกล้กับแป้นกดรหัสตัวเลขเลยฮะ
ของธนาคารกรุงไทยสาขาน่านตำบลในเวียงครับ
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
บอกว่าเออบางคนก็เจอเหมือนกัน

บางคนบอกโอ้โหกำลังจะกินต้มแซ่บกระดูกซี่โครงอ่อนไม่กล้ากินเลย

แต่ส่วนใหญ่ก็สงสัยคล้ายกับเราสามคนแล้วก็คุณผู้ชมนี่แหละว่าครับ

หรือว่าตอนนั้นเนี่ยคือแบบฟันกำลังจะหลุดหงุดหงิดหงุดหงิด

หรือว่าจดรหัสไว้ที่ฟันปลอม

ไปได้เออ
นี่ไม่ใช่ดอมคิดไม่ได้นะ
ฝากไปบอกเจ้าของฟันปลอมครับถ้าดูอยู่นะ
ไม่ต้องเขินอายครับไปรับคืนมาได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาน่านเขาเก็บไว้ให้นะฮะ

ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่ต้องมาหลอกถามไม่สำเร็จหรอก